มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีผู้พบศพปรีณะลีพัฒนพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
สภาพนอนคว่ำหน้าลำคอมีรอยถูกของมีคมปาดสิบเอ็ดแผล
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสองสองด้านหลังศีรษะ
มีผ้าเช็ดตัวคลุมที่ศีรษะและรัดคอ
ขณะมาร่วมประชุมรับมอบนโยบายจากรัฐบาล
ส่วนอังคนางสุนทรวิภาคเพื่อนสาวคนสนิทที่อยู่ด้วยหายตัวไป
ตำรวจชุดสืบสวนฝีมือดีถูกระดม
สืบหาพยานหลักฐานแกะรอยหาตัวคนร้าย
จากนั้นสองวันอังคณางเข้าพบพนักงานสอบสวนสนวังทองหลาง
สารภาพเธอเป็นผู้สังหารผู้ว่าปรีนะ
หลังขอยุติความสัมพันธ์แต่ถูกปฏิเสธ
จึงใช้มีดปอกผลไม้แทง
และใช้ปืนขนาดจุดสองสองที่พกติดตัวยิงจนเสียชีวิต
นำเงินสดและแหวนเพชรของผู้ตายไปขาย
ก่อนคดีจะปิดลงยังมีพิรุธอีกหลายอย่าง
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
แต่ดูจากที่เกิดเหตุแล้วผู้หญิงคนเดียวฆ่าไม่ได้
นะครับเพราะว่าหนึ่งผู้ว่ามีรอยจับ
มัดรัดเป็นรอยจ้ำ
สองที่นิ้วมีรอยมีดบาดที่นิ้ว
เหมือนว่าเขากำลังถูกเคลื่อนแล้วตัวเองต่อสู้ขัดขวางก็นิ้วมีดกระบาดนิ้ว ผู้หญิงตัวคนเดียวทำได้ไหมไม่ได้
แล้วก็มีการ ฆาตกรรมเกิดขึ้น

อย่างผู้ว่าเนี่ยให้ตัวของเขาไปขาย
แล้วก็ห้ามไปบอกใครไม่นั้นเขาจะขู่ฆ่าลูก
ตำรวจสืบสวนจนพบว่ามีชายคนหนึ่งใช้ชื่อกาย
เปิดห้องพักสองห้องอยู่ฝั่งตรงข้ามห้องผู้ตาย

พันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำหรือผู้พันตึงนายทหารชื่อดัง
ขณะที่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เป็นกุญแจสำคัญในการไขคดี
เจ้าหน้าที่พบคราบเลือดที่ท่อน้ำในห้องพักของผู้พันตึง
ดีเอ็นเอตรงกับผู้ว่าปรีนะ
ไม่เพียงเท่านั้นตำรวจยังพบแผนผัง
และข้อความบางส่วนถูกขยำทิ้ง
ขณะเข้าค้นบ้านพักและค่ายมวยของผู้พันตึง
ย่านเหม่งจ่ายรวมทั้งคราบเลือด
ของผู้ตายที่รองเท้าและรถยนต์
ห้องผู้พันตึงทางกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ไปเจาะไอ้อ่างล้างหน้าอ่างอาบน้ำเนี่ยมันจะเป็นคอเป็ด
เขาก็ไปทุบแล้วก่อนว่ามีพบรอยเลือด

ก็ไปตรวจปรากฏว่าดีเอนเอตัวของผู้ว่า
ขณะที่การสืบสวนเริ่มกระจ่าง
อังคณางที่ถูกคุมขังอยู่ในทันทสถานหญิงกลาง
กลับคำให้การว่าวันเกิดเหตุ
ผู้พันตึงกับพวกบุกเข้ามาในห้อง

แล้วใช้ปืนของเธอยิงที่ศีรษะซ้ำอีกครั้ง
ส่วนปมสังหารคาดขัดผลประโยชน์
สร้างบ่อบำบัดน้ำเสียในพื้นที่
พยานหลักฐานและพยานบุคคล
นำไปสู่การอนุมัติหมายจับผู้พันตึงกับพวก
เกิดอะไรขึ้นขณะผู้พันตึงถูกจับ
ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังตอนหน้า
โปรดติดตามตอนต่อไป